เอามาถึงคุณชูวิทย์แหมออกโรงแฉบอกว่ามันมีกลโกง มันมีกลโกงแล้วมันควรจะเป็นโมคะเพราะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของประชาชน
คุณชูวิทย์เอาคลิปหนึ่งออกมาคุณผู้ชมยกให้เป็นอำนาจเจริญโมเดลเลยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนี่มาเขียนแผนผังเอาคลิปวิดีโอออกมาเลยบอกว่าเนี่ยมีประชาชนส่งมาให้ร้องเรียนมา
มันมีความผิดปกติในการเลือกตั้งล่วงหน้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะเอามาให้ดูกันเลย
โดยเฉพาะอำนาจเจริญอันนี้คุณชูวิทย์พูดพบมีหัวคะแนนนำผู้สูงอายุไปลงคะแนนเลือกตั้งกันเยอะมากมาย
คุณชูวิทย์ยกอำนาจเจริญโมเดลขึ้นมาชี้ให้เห็นถึงความน่าสงสัยระบุว่าที่อำนาจเจริญเนี่ยมันมีเขตเลือกตั้งสองเขต
แต่พบว่าคนในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งย้ายไปเลือกลงเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตที่สองถึง สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คน
ส่วนเขตที่สองย้ายไปลงเลือกตั้งล่วงหน้าเขตที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คน
โดยอ้างว่าไปทำธุระต่างเขตก็ตั้งคำถามว่าจะย้ายทำไมเออมันแปลกมันผิดปกติ
มันอยู่ในพื้นที่จังหวัดเดียวกันนะฮะแล้วผิดวัตถุประสงค์ของการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ต้องอำนวยความสะดวกให้คนที่อยู่ไกลบ้านเนี่ยไปใช้สิทธิ์
ฟังเสียงคุณชูวิทย์นะฮะ คนที่มีธุระพร้อมกัน ขอตัวอยู่เขตหนึ่งขอไปเลือกเขตสองเนี่ยพร้อมกัน สี่พันเจ็ดร้อย สามสิบห้า คน ถ้าผมเป็นกกต และจะทำงานสืบสวนสอบสวนจริง ผมต้องสงสัยแล้วเอ๊ะมันทำไม

ชนสับสนเรื่องบัตรเลือกตั้งซองใส่บัตรเลือกตั้งเนี่ยเขียนเขตเลือกตั้งผิดเยอะแยะมากมายพบการทุจริตจำนวนมากตั้ง
แต่การออกแบบบัตรเลือกตั้งจนไปถึงการลงคะแนนวันเลือกตั้งล่วงหน้าเรียกร้องให้กกตเนี่ยลาออกจากตำแหน่งเพื่อแสดงความรับผิดชอบส่วนเลือก

คะซะเพราะมันไม่โปร่งใสผิดพลาด

นารมณ์ของผู้ใช้สิทธิ์นะครับเรื่องนี้
ทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเองนะฮะก็มีการแจ้งมาทาง

เดี๋ยวภูมิใจไทยจะมอบหมายให้ทนายความดำเนินคดีอาญา
กับนายชูวิทย์ที่สารอาญามรัชดาแล้วก็จะไปยื่นร้องคุ้มครองชั่วคราว
ให้ศาลห้ามนายชูวิทย์ไปรบกวนการหาเสียงของผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะครับ
แล้วก็ดูเหมือนกับคุณชุวิตจะมีปัญหาอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณทัศนัยค่ะ
อ้างว่าถูกอาสาสมัครหัวคะแนนในพื้นที่อำนาจเจริญเนี่ยเก็บบัตรประชาชนไปในวันเลือกตั้งล่วงหน้า
ล่าสุดผู้ชายคนที่อยู่ในคลิปปรากฏว่าไปแจ้งความค่ะ
เขาบอกว่าเขาถูกหลอกให้อัดคลิปนั้น
เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเนี่ยนะคะพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอำนาจเจริญ
ก็ได้รับแจ้งความจากผู้ชายคนนี้ค่ะครับ
เป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่งที่เป็นชาวบ้านตำบลหมอม้าตำบลนาหมอม้า
แล้วอ้างกับตำรวจบอกว่าถูกคนที่รู้จักการหลอกให้ไปอัดคลิปเพื่อพูดพาดพิง
ว่ามีอาสาสมัครเป็นหัวคะแนนในพื้นที่เก็บบัตรประชาชนไปในการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวาน
ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับน้องสาวของผู้ชายคนนี้ค่ะ
ซึ่งบอกกับเราบอกว่าพี่ชายเนี่ยมาแจ้งความเพราะถูกสมาชิกสภาเทศบาลคนหนึ่งที่รู้จักกัน
มาติดต่อเพื่อไปให้ข้อมูล
โดยสทคนนั้นเนี่ยสมาชิกสภาเทศบาลคนนั้นเนี่ยมารับพี่เขาที่บ้าน
แล้วพาไปอีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้กัน
หลังจากนั้นมีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนอายุประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปี
มาบอกให้พี่ชายพูดว่ามีอสมเป็นหัวคะแนนของพักการเมืองหนึ่ง
เก็บบัตรประชาชนของเขาไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า
ซึ่งตอนที่พูดเนี่ยพี่ก็ไม่รู้ว่ามีการอัดคลิป
พอพูดเสร็จปุ๊บพวกเขาก็ให้เงินพี่ชายมาพันหนึ่ง
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการตกลงว่าจะให้เงินห้าพัน
ทีนี้พอคลิปมันออกไปเนี่ยพี่ก็รู้สึกหวัดกลัวแล้วก็อับอาย

โดยต้องการให้ตำรวจสืบสวนเอาผิดกับคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
เพราะว่าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง

ยันว่าไม่ได้เป็นหัวคะแนนพรรคการเมืองใดเลยค่ะ